มาเรื่องนี้เคราะห์ไม่ดีอะค่ะ คุณจอด รถ โอ้โห สูงสัก ครับ
กลางคืนเราก็จอดใครจะออกมาดูรถใช่ไหมกลางคืนตอนเช้ามาเฮ้ย
ทำไมรถมันถึงเป็นรอยรอบคันเป็นแบบชนิดที่แบบเจ้าของบอก
โอ้โห นี่เขาบอกชาวตลาดสัตหีบนะบอกว่าโอ้โหแถวนี้มันต้องมี
แก๊งอันทภาณมาทุบทำลายรถของชาวบ้านยามค่ำคืนแน่
เขาก็คิดกันว่าหรืออาจจะเป็นวัยรุ่นมาตีกัน
แล้วสุดท้ายมาโดนรถรถถูกลุกหลงหรือเปล่าถึงเป็นรอยรอบคันแบบนี้
คุณผู้ชมคะมันมีแก๊งอันทภาณจริงนะคุณผู้ชม
ถ้าอยากรู้อะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าแก๊งอันตภัณฑ์เนี่ย
เขามากันแบบไหนแล้วทำอะไรทำไมรถถึงพังขนาดนี้ค่ะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมดูให้ดีนะกลางค่ำกลางคืนตีสองตีสาม
แก๊งอันตภามาแล้ว นี่มาแล้วคุณ ไหนคะ ออกมาแล้ว
มาแบบหมาหมู่ อันนี้เรียกว่าแก๊งอันธพาลหมาหมู่ของแท้ โอ้โห
ใช่ คุณผู้ชมตอนแรกที่เป็นพาดหัวข่าวนะ
อันตภัณฑ์บุกตลาดสัตหีบผมก็ตกอกตกใจโอ้โห
แถวนั้นคงมีนักเลงเยอะหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่นี่แหละ
นี่ ใช่แล้วคือเจ้าของรถตอนเขาเห็นอย่างที่เราเล่า แก๊งอันธพาลตัวจริง
เขาก็คิดไปต่างนานาเลยเอาอย่างนี้ดูกล้องวงจรปิดก็แล้วกัน
จะได้ตามตัวคนทำไปดำเนินคดีแล้วมันดำเนินได้ไหม
ไม่ใช่คนทำแล้ว ก็ใช่อะดิคุณผู้ชมคะนี่เกิดขึ้นเมื่อตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมา
หมาจรจัดเป็นสิบตัวอยู่ตรงนี้แหละอย่างที่คุณสืบสกุลบอกครับ
ตลาดโต้รุ่งสัตหีบชนบุรีวิ่งอะไรอะวิ่งมาทำอะไร
คุณรู้ไหมว่าเขามุดหาอะไรกัน อะไร ถูกต้องค่ะ เดาถูกฮะ ไล่แมว
เขาบอกว่ามีแมวสีขาวตัวหนึ่งแม่คงจะเห็นแล้วเป็นอริแน่
แล้วคุณดูเจ้าตัวร้ายเนี่ยตัวสีน้ำตาลที่อยู่ข้างล้อเนี่ย
ที่มันงับไอ้ขอบรถยนต์อยู่เนี่ยคุณ นั่นแหละ
มันจะดึงออกมาให้ได้เลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวอื่นยังจดจ้องมุดนะไอ้ตัวนี้หูดึงใหญ่เลยดึงดึงดึง
คงคิดว่าตัวเองจะดึงได้แต่มันเป็นรถรถมันเป็นเหล็ก
แล้วสิ่งที่มันกำลังพยายามทำเพราะแมวมันไปซ่อนอยู่ใต้รถ
มันก็เลยจะพยายามขย่ำเจ้าแมวแล้วเอาให้แมวออกมาให้ได้
ก็เลยบ้าคลั่งอย่างที่เห็นก็รุมกันอยู่รอบรถแบบนั้นนะคะ
คุณผู้ชมไม่ใช่รถคันนี้คืออย่างที่เราเห็นเปิดภาพตอนแรก
มีรถเสียหายไปสองคันถูกไหมก็คือคันที่อยู่ในคลิป
ว่าเนี่ยดูสภาพดิ นี่รอยเขี้ยวคุณถ้าไม่เขี้ยวก็รอยเล็บอะ
เออมันขวนมันกัดมันดึงมันแทะ
ส่วนคันสีดำนี่เหมือนกันคุณนี่กระโปรงหน้ารถก็เป็นรอย
ขูดขูดขูดนี่คุณอันนี้น่าจะเป็นแบบเล็บเนาะ
ใช่ ทั้งตะกุยทั้งกัดทั้งอะไรกันอะ มันคงตะกุยตะกุยตะกุยอะ
ทำทุกวิถีทางให้แมวมันออกมาแล้วถามว่าพี่เจ้าของรถอะ
พี่ทำไงต่อพี่จะไปเอาเรื่องได้ยังไงกับหมาเขาก็บอกว่ามันเอาเรื่องไม่ได้อยู่แล้วอะ
แต่ตอนนี้ที่ขอเลยคือเทศบาลเมืองสัตหีบมาดูแลได้ไหม
ดูแลหมาจรจัดในพื้นที่หน่อยเพราะตอนนี้เหมือนมันเยอะมากขึ้นเรื่อย
แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุแบบนี้สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอีก
ตอนแรกพี่เจ้าของรถอย่างที่บอกไปเขานึกว่านักเลงแถวนี้
มาทุบทำลายรถแต่สุดท้ายไปเปิดกล้องดูก็เลยชะเอกับแก๊งอันตภัณฑ์
เปิดกล้องดูปุ๊บผมว่าเอ้ย

เป็นกลุ่มเลย มันวิ่งไล่กันไล่

มันมามันก็ไม่รู้จะทำอะไรกัดขย่ำกระชาก
ชากจะให้ออกครับ พอ
เปิดกล้องวงจรปิดรู้เลยโอ้โหพวกนี้มันตัวร้ายจริง
หมาหมู่ที่ฉันเห็นข้อความคุณผู้ชมเด้งขึ้นมาบอกว่า

แล้วประกันรับผิดชอบซ่อมได้ไหม

ทีนี้จะจัดการกับแก๊งอันทภาณตรงนี้ยังไงฮะ
คงต้องให้เทศบาลเขาไปดูแลแล้วเนาะ
เพราะหมามันเยอะเหลือเกินในตลาดนะครับ
กลัวอันนี้มันไปไล่กัดแมวและกัดรถใช่ไหม
กลัวเดี๋ยวมันจะกัดคนกัดเด็ก นะครับ